แต่ว่างานแต่งงานช่วงนี้เนี่ยอาจจะเว้นกันไปบางงาน
แต่บางงานเขาจัดแบบครอบครัวก็ยังมีอยู่ค่ะ
งานแต่งที่ใดดิฉันก็เป็นได้แค่คนกั้นประตูเงินประตูทองค่ะ
ทุกงานจะต้องมีการกั้นประตูเงินประตูทองค่ะคุณผู้ชม
แต่ไปดูซิว่างานนี้จะเข้าได้ไหม

เจ้าบ่าวต้องหาเพื่อนมาแบตเทิลแทน จริง
เจอตัวจี๊ดเข้าไปโอ้โหไหลโยกไม่เกรงใจสบายที่ใส่เลย
น่ะดูโอ้โหสังวงสังวานปลิวไปหมดเลยนะคะ

เพื่อนเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าบ่าว

ใช่คือเจ้าบ่าวเนี่ยบางทีอาจจะต้องหาเพื่อนเจ้าบ่าวมาเป็นตัวช่วย

อาจจะเสียภาพพจน์ได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าใครจะมาสู้น้องคนนี้ได้ดูสิคะ

คือเต้นเหมือนแบบว่าเออถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ซองวันนี้

โอ้ยกว่าจะผ่านไปได้มันเหนื่อยนะคะคุณ
แต่ว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะคุณเจ้าบ่าว

ดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ให้เจ้าบ่าวเนี่ยทำอะไรมากมายมาแล้ว
แต่ถ้าคุณอยากผ่านแบบง่ายนะคะ
เพียงแค่คุณเนี่ยมือหนักนิดนึง

ต่อสองซองอาจจะต้องเต้นเพิ่มสามสี่

แต่ดิฉันชอบเงิน
ก็อาจจะช่วยเยียวยาดูแลเราได้ในหลายเรื่อง
เออเอาเอาพิสูจน์รักกันไปแล้วกันคุณผู้ชม